พี่เบิร์ตจะเชี่ยวชาญเรื่องสัตว์อะไรที่เป็นแบบจระเข้เล็ก จระเข้
คุณผู้ชมครับเรากำลังพูดถึงรายการของพี่สรยุทธ์สุทัศนจินดา ครับ
โอ้โห มีการเชิญแดดดี้สิทามา
แล้วก็มีการโฟนอินต่อสายโทรศัพท์สัมภาษณ์นะครับ
ทางสวสวท่านหนึ่ง
ซึ่งคุณผู้ชมอย่าพลาดนะ

เชิญนาวากาตรีสิทธาธิวารีหรือแดดดี้สิทธาเลขาธิการพรรคไทยสร้างไทย
มาคุยเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกล
ซึ่งคุณสิทธาเนี่ยก็ชัดเจนก็ผลักดันพระเก้าไกลแหละ
ชาวเน็ตบอกว่าโอ๊ยถ้าอย่างนี้ไปเป็นโคศกพักเก้าไกลไหม

แต่ระหว่างที่มีการสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์
พูดคุยกับสวกิติศักดิ์รัตนวราหะ

คุณสิทธามีตอนหนึ่งเปรียบเทียบสวครับ
บอกว่าเป็นจระเข้เล็กที่ไปขวางคลอง นะ อืม
จราเข้ตัวเล็กที่ไปขวางคลองขวางความเจริญ
คำ พูดนี้แหละ โอ้โหส วกิติ ศักดิ์ ท่านท่าน บูอยู่แล้ว ท่านบูอยู่แล้วก็คุณก็ เอ่อ เหน็บแนม นะว่า เอ่อมัน ก็ไม่ต่างกันนะเพราะฉะนั้น ก็
คราวนี้ท่านก็เลยท่านก็เลยแบบ ไปไปไปฟังเองดีกว่าฟังเองดีกว่า
พรรคการเมืองก้าวไกลเพื่อไทยรวมกันหกพรรค
แต่ว่าสวกำลังจะไปคุณใช้คำว่าไอ้เข้ขวางคลอง

ตัวเล็ก ๆไม่ขวางมาก ฮะ
ตัวเล็กๆ ขวางมากนี่คือคนให้กำเนิดสว สวเป็นไอ้เข้ตัวย่อมลงมาระดับรุ่นน้อง
อ๋ออย่างนี้ถ้าผมบอกว่าคุณสิทธาเป็นใช่ไหม
ได้ครับท่านท่านมีสิทธิ์จะ พูดนะแต่ผู้ฟังก็จะวินิจฉัยเองถึงวุฒิภาวะของแต่ละคนครับอืม อ่า
ใช่ถ้าคุณก็เหน็บแนมนะว่ามันก็ไม่ต่างกันนะ

เรียนตามตรงเลยนะครับว่ามันเป็นหน้าที่แล้วผมเองเนี่ยผมบอกว่าส่วนตัว
ไม่แน่หรอกอีกสองร้อยกว่าคนเนี่ยอาจจะ โหวตให้คุณพิธาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณอย่าเหมาสิครับนะครับ สำหรับ ผมเนี่ย ถ้าจะใช้คารมกันอย่างนี้นะ เชิญ อืม อืม อืม อืม
เลยนะนัดได้เมื่อไหร่บอกสำหรับผมเนี่ยบอกได้เลยว่าเอ่อ
ไม่เอาคุณพิธาเพราะว่าขาดคุณสมบัติครับ ผมเรียกดอม
ให้ฟังว่าเขาคุยกันแบบนี้อันนี้ผมรักกันผมผม
พูดกันได้นะครับแต่คนที่ไม่รักกันอย่าไปพูดอย่างนี้นะ
ประเด็นนี้โอ้โหคุณผู้ชมครับไถไปติ๊กต๊อกยังไงก็เจอ
จริง

แล้วคือเราก็ไม่นึกไงว่าจะมาพูดในรายการสด
นะครับแล้วก็เลยมีคนอยากรู้จักท่านสวกิติศักดิ์มากขึ้น
ก็ไปสืบค้นกันนะครับสำหรับการปะทะคารมกันจนหลุดคำแบบ
นี้ออกมาเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นในรายการคุณสรยุทธ์พิยุทธ์เท่านั้นนะ ต่อเนื่องอารมณ์มันนี่นี่นี่ดูดูดูว่าการทำหน้าที่สวนะครับบทบาทของท่านท่านบู๊ คือมันต่อเนื่องไหมล่ะ

เหมือนตอนนี้จะมีปัญหากับคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร

เกี่ยวกับไอ้จราเข้เล็กขวางคลองนี่แหละคุณผู้ชมครับนี่ครับใช่

แต่ทางซ้ายเนี่ยคือสวกิติศักดิ์ ใช่
แล้วเมื่อวานเขาแชร์ประวัติของท่านกันเยอะเลย
สำหรับความเจ้มจ้นทางการเมือง
ทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลยังไม่หมดนะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมดูยาวไปนะยาวไป

ว่าตอนนี้ผู้ประกอบการนักลงทุน
เขาต้องการอะไรเขาต้องการรัฐบาลที่เร็วที่สุด

บอกว่าอยากให้นักลงทุนมั่นใจได้เลย อืม
ถึงการที่จะฟอร์มทีมแล้วก็จัดตั้งรัฐบาล
ต่อให้คุณพิธาพูดแต่นักลงทุนเขาสะท้อนออกมา
ในแง่ของการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์